คุณครูหลายคนก็จัดไหว้ครูนะ
น้องนักเรียนเนี่ยตอนเราเป็นเด็กนักเรียนเราก็ต้องมีการจัดพานไหว้ครูใช่ไหม
เพราะว่าคนไทยอย่างเราเนี่ยการไหว้ครูหรือว่าการลำลึกถึงบุญคุณผู้มีพระคุณเนี่ย
เรียกได้ว่าเป็นสิ่งที่แสดงถึงความกระตันยูกระตะเวทีเป็นสิ่งที่ควรทำ
เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศงานไหว้ครูกันหน่อยนะคะว่าน้
น้องนักเรียนที่เขาจัดพานไหว้ครูก่อนที่จะไปไหว้ครูเนี่ย
เขามีไอเดียมีความคิดสร้างสรรค์ที่มันเก๋ไก๋ขนาดไหนสำหรับพานไหว้ครูในปีนี้ในยุค สี่จุดศูนย์ ค่ะ
ไปดูบรรยากาศกันนะคะนี่คือพานไหว้ครูที่น้องนักเรียนโรงเรียนสวรรค์อนันต์วิทยาตำบลย่านยาวจังหวัดสุโขทัย
เขาทำขึ้นมาสำหรับกิจกรรมไหว้ครูในปีนี้

คุณดูสิไอเดียแต่ละอย่างเนี่ยดูไหม
อดีตช่างมันปัจจุบันตั้งใจเรียน
ถูกต้องนะคะแล้วก็เป็นรูปทุเรียนแล้วเขียนว่าเรียนลูกเดียว

ใช่แล้วค่ะแต่ละอันนี้มันอลังการทั้งนั้นเลย
มีทั้งผลไม้มาประดับตกแต่งพานะ
อันเป็นรูปสัตว์รูปหงอะไรแบบนี้
อันนี้รูปอะไรคะคุณชนะ

คงจะเดากันไม่ยากแต่ผมอย่าพูดดีกว่า
ดิฉันว่าดูอันนี้ดีกว่าค่ะคุณอันนี้

ดูอิ่มครูได้ไปนี่น่าจะโอ้โหแบบบุฟเฟ่ ซุกี้หม้อไฟ
และอันนี้เป็นขนมหวานคุณ

ทองหยอดลูกชุบมาหมดเลย
เป็นพานไหว้ครูที่อาจจะทำให้คุณครูนั้นเบาหวานขึ้นนะครับ

นี่ก็น่ารัก เออใช้เหมือน
แกะสลักเป็นรูปต่าง

ผมว่าแต่ละพานเนี่ยมันสื่อถึงความหมายหลายอย่างนะ

เพราะว่าไม่รู้เหมือนกันนะว่าเขาได้แรงบันดาลใจมาจากไหนบ้างน้อง
แต่ว่าเชื่อว่าไอเดียต่างที่ทำบรรจงในการจัดพานออกมา
ล้วนแล้วแต่เกิดจากความตั้งอกตั้งใจทั้งสิ้นนะคะ
เพราะว่าวันไหว้ครูอย่างที่บอกแหละว่าก็ถือว่าเป็นวันดีอีกหนึ่งวันนะ
ที่เราก็ควรจะทำความเคารพต่อผู้ที่มีพระคุณให้การศึกษาให้ความรู้มา
เพราะฉะนั้นแล้วเรื่องของความกระตันยูเป็นเครื่องหมายของคนดีนะคะ
การที่เรากระตันยูกระตะเวทีรู้คุณคนเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยเจริญรุ่งเรือง
เพราะฉะนั้นแล้วก็ไหว้ครูบวกกับไอเดียสร้างสรรค์สร้างสรรค์ของเยาวชนรุ่นใหม่แบบนี้
ทำให้เราเห็นว่าเด็กรุ่นใหม่เนี่ยเขามีไอเดียมีความคิดที่มันแบบว่าบันเจิดมาก
มีความแบบคิดล้ำหน้าแล้วก็มีเขาเรียกว่าร่วมสมัย